คุณผู้ชมคะส่วนช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ยินข่าวในลักษณะนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
เรื่องของแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
วันนี้มีสองจังหวัดนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่กับที่จังหวัดระนอง
ที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะมีแรงงานชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สามสิบเก้า คน
และสามสิบเก้าคนนี้บอกว่าเขาจ่ายเงินให้กับคนที่นำพาเข้ามาค่ะ
คนละสองหมื่นห้าพันบาทคุณผู้ชมลองคูณดูเกือบล้านนะคะ
เกือบล้าน สามสิบเก้าคนคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เออ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สี่กองกำลังผาเมืองจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นชาวเมียนมาค่ะ
เป็นผู้ชายสิบห้าคนผู้หญิงยี่สิบสี่คนรวมแล้วสามสิบเก้าคนนะคะ
เดินทางมาจากเมืองลาเชียวเมืองจ๊อกแมร์เมืองเจซีเมืองปะโอของเมียนมา
ก็ตั้งใจจะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพและที่เชียงใหม่ ก็มีการจ้างค่ะ
คนนำพาให้มาส่งที่ปางควาย แรงงานเหล่านี้เสียค่าใช้จ่ายให้คนนำพาเนี่ยนะคะ
คนละสองหมื่นห้าพันบาทตั้งใจจะเข้ามาทำงาน
แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้นะคะเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารมาที่สาม
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่สำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่
ก็ต้องตรวจร่างกายแรงงานทุกคนตามมาตรการควบคุมโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นก็ต้องส่งตัวให้ตำรวจและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนที่ระนองค่ะทหารชุดกองร้อยทหารราบที่สองห้าสองหนึ่ง
กองกำลังเทพสตรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีชาวเมียนมา
หลบหนีข้ามมาฝั่งไทยครับใช้เรือหางยาวค่ะ
ที่บริเวณบ้านหลุมพอล่างหมู่สิบตำบลปากจั่นอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเห็นกลุ่มคนนั่งกันอยู่แถวนั้นจริง
จุดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบขนยางพาราและแรงงานต่างด้าวอยู่บ่อยมาก
ครับครั้งเนี้ยเจอชาวเมียนมาเจ็ดคนอืม
ทั้งหมดก็บอกว่ามาจากเมืองเมาะลำไยเมื่อวันที่แปดธันวาคม ก็นั่งรถตู้กันมาคันหนึ่ง
ใช้เวลาเดินทางสองวันนะคะตั้งใจจะไปหลังสวน
แล้วก็จะไปสุราธานีเสียค่าในหน้าเหมือนกันนะคะ
เท่าไหร่ฮะคนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทโอ้โหก็ก็ไม่ไม่ถูกนะ
ถูกต้องโอ้โหเสียค่าใช้จ่ายกันเนี่ยค่ะสุดท้ายมันเป็นกระบวนการที่ผิดกฎหมาย
ก็ต้องดำเนินการเหมือนกับกรณีเมื่อสักครู่นี้
คัดกรองป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ส่งตัวให้ตำรวจแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยนำแรงงานเข้ามาเนี่ยตีซะได้หัวละหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
วันหนึ่งพาเข้ามาสามสิบคนสี่สิบคนไอ้พวกนี้ได้เงินเนี่ย
วันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพามาส่งเสร็จปุ๊บ แต่เนี่ยแหละ ทำงานแล้วก็ทิ้งเขาเลย
บ้านเมืองเรานี่แหละต้องมานั่งรับผิดชอบว่ามีโควิดไหม
ทำงานถูกต้องตามกฎหมายไหมมันมีอะไรเกิดขึ้นตามมาอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ต้องไล่ขยายผลต่อนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยดูตัวเลขกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในไทยวันนี้นะครับ
วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว ห้าพันหกร้อย นะครับ
ถ้าสะสมโดยรวมเนี่ยเราติดเชื้อสะสม สองพัน อ่า สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นนะฮะ
ยังมีผู้ที่ ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ในประเทศตามหน้าจอนะครับ
แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยี่สิบศพนะครับผู้ที่ยังรักษาอยู่นะครับ
โควิดในไทยยังรักษาอาการอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบหก ราย อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่ง
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยเก้าส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ
ไทยเราฉีดวัคซีนโควิดไปได้แล้วรวมเนี่ย เก้าสิบเจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดส
ถ้าแบ่งเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามแบบนี้เลยนะฮะเข็มหนึ่งเนี่ยฉีดไปสี่สิบเก้าล้านโดส
เข็มสอง สี่สิบสามล้านโดส แล้วก็เข็มสาม สี่ล้านหนึ่งแสนโดส ค่ะ
เรามีประชากรอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านคน ถ้าดูอย่างน้อยต้องมาตรฐานสองเข็มอะเนาะ
สองโดสนะฮะก็คือสี่สิบสามล้านโดสนะ
แต่ถ้าโดยรวมนะฮะ เก้าสิบเจ็ด ล้านโดสแล้วนะครับ ใกล้จะครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสแล้วนะฮะ
เรื่องของวัคซีนยังสำคัญมากแล้วมาตรการในการป้องกันตัวเองนะคะ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมเหตุการณ์